ว่าทำไมจีบสาวดุเหลือเกิน จีบสาวดุถึงเข้าขั้นที่ว่าคุกคามและลวนลาม ใช้วิธี
ผมพูดเกินไปหรือเปล่า อะไรคะ พอดีมีแฟนแล้วค่ะ พอดีมีแฟน ขอไปทำอะไรอะคะพอดีไม่พอดีจะไปทำธุระค่ะ ขอเบอร์หน่อยได้ไหมอะ ฮะ ขอเบอร์หน่อยได้ไหม ธุระที่ไหน พอดีจะไปทำธุระแล้วค่ะ ฝั่งนู้นค่ะ ไม่เป็นไรค่ะพอดีได้ ที่ไหน เดี๋ยวไปส่ง นี่แหละ
คุณผู้ชมคลิปนี้นี่ยังไม่จบนะ จังหวะออกตัวเนี่ยมี อาการเอา มือ มาจับน้องก็ด้วย โอ้ โหนี่แหละครับเหตุการณ์ ค่ะ โอ้โฮ ยิ้มมาเลยอะ โอ๊ยเออ ใช่
เกิดขึ้นถนนศิโรรสครับศิโร

มาทีมข่าวไปคุยกับผู้เสียหายนะครับเป็นน้องผู้หญิงอายุสิบเจ็ดปีเธอเล่าบอกว่า

จากนั้นก็มีผู้ชายขี่รถจักรยายนสีดำเขียว

แล้วก็มองมาทางหนูในสามสี่ครั้ง
แล้วก็พูดว่าขอเฟซบุ๊กหน่อยขอเบอร์หน่อย

ผู้ชายคนนี้ก็ยังขี่รถตามเธอมานะครับ

รถมันเยอะก็ขับกันไปช้าขี่กันไปช้า

ขี่มาประกบบอกเดี๋ยวพี่ไปส่งบ้าน
เดี๋ยวพี่ไปส่งบ้านเธอปฏิเสธสิครับ
แต่ผู้ชายคนนี้เอื้อมมือมาจับแขนจับก้น

ฮะ ตกใจมากค่ะแบบตอนแรกแบบใจสั่น

หนูแค่แบบจะจอดรถแล้วก็แบบอยากจะอ้วกอาเจียนอะไรอย่างนี้
ค่ะแบบเพราะว่าการแบบจับต้องเนื้อตัว

ไม่ใช่น้องสิบเจ็ดคนนี้เท่านั้นที่เป็นผู้เสียหาย

นางสาวนูระไอนีมะกะรึนะครับ
เป็นชาวบ้านในพื้นที่เมืองยาลา

หนูจำได้พอหนูดูคลิปนี้หนูจำได้เลย

เธอขี่รถจักรยายนจะกลับบ้าน
มาจอดติดไฟแดงเนี่ยเนินหูกวางนี่จู่
ผู้ชายคนนี้มาประกบแล้วทำทีมาถามว่ามีแฟนยังอะมีแฟนยังเธอ

คุณผู้ชมกระทั่งเธอเห็นโพสต์ของผู้หญิงคนแรกเนี่ย
นะที่ คุณผู้ชมดูไปเนี่ยอายุสิบเจ็ดอะ ค่ะ

มั่นใจว่าเป็นผู้ชายคนเดียวกัน

ถ้าไม่อย่างนั้นถ้ามันไม่เป็นคดีตำรวจทำอะไรไม่ได้

เพราะว่าเขาจะได้ตามตัวเพราะเห็นหน้าน้องบ่าวคนนี้ชัดเหลือเกิน

โอ้โหนี่เป็นภัยมากเลยนะ
ถึงตัวถึงเนื้อถึงตัวเลยอะ
โอ้ยน้องไม่น่าทำแบบนี้